มีผู้ชายคนนึงเขาโมโหนะฮะร้านตกกุ้งเนี่ยห้ามไม่ให้จอดรถที่กลางร้านมันไปขวางทางเข้าออกเขา แล้วทีนี้พอเขาเรียกเก็บเงินเรียกเช็คบินเนี่ยเกิดอะไรขึ้นไปดูนะครับ อืม
นี่ฮะอารวาสแล้วเอาถังดับเพลิงนี่ไปฉีดใส่กลางร้านเขาเนี่ยฮะ โอ้มันใช่เรื่องไหมเนี่ยนี่ ถอดออกมาแล้ว ดูนะครับฉีดเลย
โอ้โหแล้วคนเขาอยู่แถวนั้นโดนเข้าไปทำยังไง

โอ้โห โอ้โหนี่ฮะลูกค้าที่นั่งอยู่ต้อง
ก่อนจะเกิดเหตุโอ้โหนี่ ก่อนจะเกิดเหตุตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับนี่อีกมุมหนึ่งนะฮะ โอ้โหดูสิ
นะครับ ก่อนจะเกิดเหตุตรงนี้เนี่ยมีลูกค้ากลุ่มหนึ่งขับรถ
เบนส์สีดำเข้ามาจอดที่ร้านแต่มาจอดกลางร้านเลยนะฮะซึ่งทาง
ร้านนี่เห็นไหมฮะ ลานจอดรถก็มีไม่จอด นี่ จอดตรงนี้เลย ถามว่า
มันขวางทางเดินคนเดินเข้าเดินออกเขาไหม เขาก็มาแจ้ง บอก
เออยังไงเอาไปจอดที่ลานจอดรถได้ไหมแล้วผู้ชายคนที่
ใช้ถังดับเพลิงมาฉีดพ่นใส่ลูกค้าคนอื่นในร้านเนี่ยฮะมากับ
เพื่อนห้าคนนะครับก็เดินเข้ามาสั่งอาหารแล้วมานั่งดื่มกินอยู่
ในร้าน คือท่าทางก็แบบเหมือนเมาแล้วล่ะดื่มกินได้สักพักนึง
ก็ทีนี้ก็ จะไปนะฮะ พอจะออกไปเขาก็เก็บเงิน แล้วผู้ชายเสื้อสี
แดงนี้ไม่ยอมจ่ายเงินนะครับอ้างว่ารู้จักกับผู้หลักผู้ใหญ่
จังหวัดเชียงใหม่ ทำท่าฟึดฟัดไม่พอใจ ทีนี้ทำลาย ค่ะ
ข้าวทำลายของปลาแก้วพังเก้าอี้ข้าวของในร้าน เดินไปโหกเวก
โวยวายกระชากถังดับเพลิงตรงเสามาแล้วฉีดใส่ลูกค้า อ่า คือไม่ อืม
พอใจติดพันตั้งแต่เอารถเบนท์มาจอดแล้วเขาบอกให้เลื่อน
จอดที่ลานจอดรถอะ ค่ะคุณผู้ชมแซวว่าทำไมอยากจะโชว์รถ
หรือยังไง ขับมาจอดถึงกลางร้าน นั่นน่ะสิ เออนี่เห็นไหม ทางร้าน
เขาก็ไม่ได้ผิดนะ ก็ถูกแล้วคุณมาจอดตรงนี้ได้ยัง ค่ะ
เนี่ยแล้วลูกค้าคนอื่นเขาเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ยเขาโดนไปด้วยนะฮะ
เอาถังดับเพลิงมาฉีดลงบ่อกุ้งด้วยนะครับเนี่ยฉีดลงบ่อกุ้ง
เลยเห็นไหมฮะ ข้างในเขามีข้างในบ่อกุ้งก็มีกุ้งนะ เออ คือทางร้านบอกว่าที่ผ่านมา
ผู้ชายคนนี้เนี่ยเคยมาที่ร้านหลายครั้งนะครับแต่ละครั้งที่
มาก็จะแสดงพฤติกรรมคืออ้างผู้หลักผู้ใหญ่ขอกินฟรีมั่ง
จะขอลดราคาบ้าง ครั้งนี้ตอนไปเก็บเงินเนี่ยทางร้านก็ลด
ให้นะ ค่าอาหารที่มากับเพื่อนเนี่ยรวมห้าคนนี่พันหก ลด
ให้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะไม่อยากมีปัญหา คือทางร้านเขาก็ขี้เกียจไปเช็คอะ ค่ะ
รู้จักจริงไม่รู้จักจริงอะมาบ่งมาเบ่งเขาลดให้ก็ได้ ลด
ถ้ายี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือพันสี่ไม่พอใจอีกจะกินฟรี เอะอะโวยวายแล้วก็ทำ
อย่างที่เห็นนะครับซึ่งทางร้านเขาบอกเขาเสียหายมากนี่ต้องปิด
มาหากินช่วงนี้ฮะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ต้องมาทำร้าน
ใบห้าร้อยบาท นี่พัดลมเห็นไหมอารวาสเนี่ยเห็นไหม นี่พัดลมที่พังเสียหายค่ะ ค่ะ
มีแก้วอีกห้าใบห้าร้อยบ่อกุ้งอะที่ฉีดถังดับเพลิงฉีดพ่นใส่ลงไปเนี่ย
มีกุ้งอยู่ยี่สิบกิโลกรัม แปดพันบาทนะฮะ บ่อกลายเป็นแบบนี้
เก้าอี้อีกหนึ่งตัวห้าร้อยค่าถังเคมีดับเพลิงที่คุณแบบพ่นเพื่อความสะใจ
ดูสภาพน้ำในบ่อกุ้งสิพี่อุ๋ย ใช่ ค่ะ มันโดนสารเคมีเห็นไหมแล้วกุ้งอีกนะ
ส่วนถังดับเพลิงอีกห้าพันรวมแล้วเป็นหมื่นเก้านะฮะ หมื่นเก้านี่
ไม่รู้ป่านี้จะส่างหรือยังจากพันสี่เป็นหมื่นเก้านี่เห็นไหม ค่ะ คุณผู้ชม